สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันนะคะ

ฝนตกแดดออกมีฝุ่นควันแล้วก็ยังมีคลื่นลมด้วย
เรียกว่าต้องปรับตัวกันตลอดเวลาเลยนะคะ
สำหรับชาวกรุงหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่
เพราะว่ายังคงปกคลุมในพื้นที่นี้อยู่
แต่ขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตอนบนของประเทศก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องหมอกค่ะ
เป็นหมอกไอน้ำนี่แหละค่ะที่ปกคลุมหนาทึบในบางพื้นที่นะคะ
ปัจจัยนั้นก็มาจากเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
หอบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน
ขณะที่ยังคงมีปัจจัยหลักสำคัญคือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย
ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนด้วยเช่นกัน
ทำให้อากาศเย็นในพื้นที่ดังกล่าวรวมไปถึงมีหมอกบางในตอนเช้า
บางพื้นที่ก็หมอกหนาจัดนะคะ
ขณะที่มีปัจจัยจากลมตะวันออกค่ะที่ปกคลุมทะเลอ่าวไทยอยู่นะคะ

ขณะที่บางพื้นที่ก็คือแถบภาคตะวันออกหรือว่ากรุงเทพมหานคร
จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้
ก็ทำให้อาจจะมีฝนบ้างบางพื้นที่แต่ว่าเบาบางลงแล้ว
ส่วนภาคใต้ที่จะต้องเตือนกันหน่อยนะคะ
ก็คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะ
ตั้งแต่สุราธานีนครศรีธรรมราชลงมา
เห็นพื้นที่สีน้ำเงินเข้มแบบนี้ก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่ว่ายังคงออกเรือเดินเรือได้ตามปกติค่ะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของฝุ่นละอองแล้วนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่า

ขนาดเก้าสิบไมครอนเส้นผมของเราค่ะ

และถ้าเป็นฝุ่นคำเมาละอองเกษรเชื้อรา
เราจะสามารถป้องกันร่างกายด้วยการจาม

ไม่ว่าจะเป็นการเผาพวกสิ่งปฏิกูลต่าง
ต้นไม้ใบย่าหรือว่าการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ยนะคะ

ทำให้ร่างกายของเราได้รับสารพิษอันตราย
ไม่ใช่แค่ทางเดินหายใจเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

วิธีการไหนได้บ้างเอาแบบง่ายนะคะ

ก็เป็นพวกพืชประดับเหล่านี้ช่วยได้

เพราะว่าโดยธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยก็ช่วยกรองพิษกรองฝุ่นอยู่แล้ว
ถ้าหากว่าปลูกเอาไว้ก็ช่วยดูดทรัพย์คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนมอนอกไซด์เอาไว้แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออก

เพราะฉะนั้นดูแลสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็จะดูแลเราด้วยนะคะ
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ